มาดูเรื่องวุ่นหน่อยนะคะเจ้าของเลี้ยงควายไว้แล้วควายตัวนี้มันชอบเล่นน้ำมาก
ไปเล่นท่อเล่นก๊อกเนี่ยจนกระทั่งน้ำแตกนะคะคือโอ๊ย
หลังจากนั้นเขาก็มีการซ่อมค่ะซ่อมเสร็จปุ๊บมันมาเล่นอีก
ดูมันทำ มันทำแล้วยังมันมองหน้ากูอีกนะ
กูอยากจะตีมึงจริงๆเลย กูจะฟ้องแม่นี่ มึงทำหัก
มึงต้องโดน นี่น้ำท่วมหมดเลย หลังจากที่กูไปฟ้องแม่
แม่ก็ด่ากูว่ากูทำไมไม่ดูน้อง กูต้องรู้สึกยังไงวันนี้
กูเป็นพี่ควายเหรอ ดูสายตามัน มันไม่สนอะไรเลย

มันซ้อมตลอดเวลาเลย
มันดำได้นานมาก

ผมเข้าใจมันเลยนะว่ามันคิดอะไรอยู่ควาย

พังแล้วปรากฏว่า น้ำ ไหลนองเต็มพื้น เลยมัน ยัง อยู่เหมือนเดิม

และเนี่ยกำลังจะมาทำอีกดูดูเห็นไหมคะเห็นไหม
แล้วสุดท้ายคือเจ้าของไปฟ้องแม่
แม่ให้ท้ายควายแล้วทำอะไร
นี่ฝึกดำน้ำจะไปแข่งโอลิมปิกอีกสามปี

นะคะหลังจากนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะ
คุณเชื่อไหมพี่ต้นพี่เบิร์ดเชื่อไหม
คนเข้ามาดูหนึ่งล้านแปดแสนวิว
แล้วแต่ละคนบอกว่าขอเป็นเอฟซีควายตัวนี้
เป็นแฟนคลับอะค่ะ ไม่กล้า

เราจะมีกี่วิวอะสองวิวนี่ก็เก่งแล้วนะ

ควรส่งน้องกูไปแข่งดำน้ำ